พบกับเหรนกระตันอยู่ที่จะขอสู้เพื่อทวดที่เลี้ยงดูมา

ตาผมก็ออกไปทำมาหากินอะไรไม่ไหว

ผมก็เลยตัดสินใจว่าออกมาทำงานหาตังค์ใช้ดีกว่าครับ

สองอย่างนั้นรวมกันแล้ว เฮ้ยเป๊ะมากเลย

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับและในโอกาสปีใหม่นี้นะครับ
ทางรายการเกมต่อชีวิตได้ปรับรูปแบบใหม่
เพื่อความสุขของทุกคนภายใต้กติกาใหม่

สี่ข้อกับคำถามเพียงสองตัวเลือก
และที่สำคัญนะครับทุกครอบครัวมีสิทธิ์ลุ้นล้านได้นะครับ
ไม่ว่าจะตอบถูกกี่ข้อก็ตาม
ในรอบโบนัสกับกล่องโบนัสลุ้นล้านครับ
คุณผู้ชมครับแม้ชีวิตของตาทวดและยายทวด
จะต้องลำบากยากเข็นเลี้ยงเหรนมาจนโต
แต่ท่านก็ยอมเหน็ดเหนื่อยเพียงเพื่อหวังให้เหรนคนนี้
เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดี
ส่วนเหรนก็ขอใช้ชีวิตดูแลร่มโพร่มใส่คู่นี้

เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมครับ

มีคนสำคัญที่อยู่เป็นร่มโพล่มไทร

วดเลี้ยงผมมาตั้งแต่ผมอายุได้สี่ห้าขวบครับ
เพราะแม่ผมไปทำงานก่อสร้างอยู่กรุงเทพ
เป็นยายช่วยของไอ้บอลมันค่ะ
เลี้ยงมันมาจากแต่เล็กๆอะค่ะ

ก็เลยต้องเลี้ยงมันมาตลอดเลยค่ะ
ตอนนั้นฉันก็ตาก็ต้องหาเก็บของเก่า
หาเลี้ยงขายเลี้ยงไอ้บอลมันจนโตเนี่ยค่ะ
สมัยก่อนผมเก็บของเก่าขายครับ

เวลาไปหาเก็บของเก่าในวัด
แต่ไปเจอคนที่เขามาแก้บนมั่งอะไรมั่ง

ของมากิน
ลำบากลำบนก็ต้องไปหาของเก่าทุกวันทุกวัน
ถ้าเราหยุดเราก็ไม่มีจะกินหลานก็จะอด
แล้วต่อมาตอนนั้นผมอยู่ช่วงประมาณป ห้า
ตากับยายผมขับรถไปหาเก็บของเก่าขาย
จู่ๆก็มีรถมอไซค์วิ่งมาชนท้าย
ผมก็กระเด็นตกข้างทางไป
ตอนนั้นผมสลบไปก็ไม่รู้สึกตัวครับ
ยายก็ตลบอยู่ในสำล้อประเดี๋ยวเลย
พอรู้สึกตัวขึ้นมาโอ้ใจหายหมดอ้าว
แล้วตาหายไปไหนเนาะก็ว่าเนาะ
มองไปมองมาอ้าวตาก็ลงกระเด็นลงไปตามทาง
ตอนนั้นตาเขาอยู่โรงพยาบาลประมาณอาทิตย์กว่าๆครับ
แล้วก็กลับมานอนพักฟื้นอยู่บ้าน
จากเหตุการณ์วันนั้นตาผมก็ออกไปทำมาหากินอะไรไม่ไหว

เพราะยายเขาขับรถไม่เป็นไงครับ
ออกจากโรงพยาบาลยายก็ต้องมานั่งดูแลที่บ้าน
แต่แกก็ลุกไม่ขึ้นทำอะไรไม่ได้เลย

พอตาผมออกไปทำมาหากินอะไรไม่ได้ก็ลำบาก
ตอนนั้นช่วงปิดเทอมก็มีรุ่นพี่ในหมู่บ้านมาชวนไปทำงานที่อู่
ตอนนั้นที่ไปทำงานที่อู่ก็จะช่วยแบ่งเบาภาระยายเงี้ยครับ
ไปทำงานทำการแล้วก็ไม่ไหวแล้ว หลังเหลืองงอไปหมดเลย
พอผมกลับมาจากโรงเรียนก็ช่วยพาตาไปเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยครับ
อาบน้ำมั่งเข้าที่นอนบ้างอะไรครับ
ผมก็อายุเจ็ดสิบกว่าแล้วครับ
โรคไตโรคหัวใจเบาหวานไขมันความดัน
อันที่หนักที่สุดก็โรคเกาครับ
ตาเขาก็เป็นโรคเกาลุมาตอยครับ

ปวดแล้วก็หายใจไม่ค่อยจะออกด้วย
บางทีมันปวดมากจนแทบจะทนไม่ไหวอะ
เวลาเขาปวดขึ้นมามันจะอักเสบแล้วมันจะบวมที่ตะปมมันตามข้อ
ที่แกปวดแต่เราก็ไม่ค่อยได้หลับได้นอน
เราก็ต้องเฝ้าดูจนแกหายปวดจนแกหลับจนนั่น
แล้วเราก็ได้ได้พักผ่อนมั่ง
ตัวฉันเองก็เป็นโรคเกาต์เบาหวานไขมัน
พอถูกความเย็นเข้าแล้วมันจะปวด
เราลุกจากที่นอนมาก็ต้องถัดเอาลุกไม่ขึ้นเดินไม่ไหว
เหลืองหวัดดีจ้าป้าน้อยหวัดดีจ้า
ฉันก็เป็นเพื่อนบ้านตะเหลืองกับยายน้อย
บ้านฉันก็อยู่ห่างจากนี่ไปประมาณสามร้อยเมตรนะจ๊ะ
เวลาข้าวใหม่ออกเนี่ยฉันสีข้าวใหม่มาเป็นข้าวหอมมะลิเนี่ย
ฉันก็สีแล้วก็เอามาให้แกต้มข้าวต้มกินข้าวใหม่
ทำกับข้าวกับปลาแล้วก็ทำเพื่อแก
มีอะไรฉันก็เอามาฝากก็มาดูแลกันไป

ครับ ผมก็เลยตัดสินใจออกครับ

แต่ก็จนใจที่ไม่มีตังค์ที่จะส่งนี่แหละ
ผมก็เลยได้กลับไปทำงานที่อู่อีกครั้งหนึ่งครับ

ถ้าวันไหนเขาไม่ไปก็ต้องหยุดตามเขาอย่างนี้ครับ

กว่าจะกลับถึงบ้านก็หกโมงทุ่มนึง
ต้องทิ้งตากับยายอยู่บ้านกันสองคนนะครับ

เพราะเขาสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีครับ
กลัวจะเสียเวลามั่งอะไรมั่ง
รถสำล้อของตามันก็เก่ามันก็สิบปีกว่าแล้ว
บางทีขี่ไปก็ไปดับกลางทาง

เหนื่อยจนจะไม่ไหวแข้งขาปวดหมด
รถสำล้อของลุงเหลืองกับป้าน้อยเนี่ยก็เก่า

ไม่ต้องไปลำบากกลางทางเนี่ยครับ รายการ
เกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวน้องบอลจากจังหวัดพิจิตรครับ

นายาสวัสดีสวัสดีทุกคนนะครับ

จริงแล้วบอลเนี่ยมีศักดิ์เป็นเหรนใช่ไหมลูก

แต่ตอนนี้อยู่บ้านก็เรียกสั้น

บอล ตั้งแต่จำความได้ภาพจำที่บอลจำได้ ครับ
สองตายายนี่เลี้ยงหนูมาท่านเป็นยังไงบ้างลูก ลำบากมากเลยครับก็ตั้งแต่เล็กจนโตมาก็อยู่กับตากับยายมาตลอดเลยครับ
ตากับยายออกไปหาของเก่าทุกวันนะครับ
กลับมาก็บางทีก็เย็นบางทีก็มืดอย่างนี้ครับ

แต่เลี้ยงเด็กเลี้ยงชีวิตชีวิตหนึ่ง
โตขึ้นมาได้เป็นคนคนหนึ่งมันยากและมันเหนื่อยมากนะ
ตอนเล็กบอลเลี้ยงยากไหมครับคุณยาย
ไม่ยากค่ะ ไม่ดื้อด้วยค่ะ
เขาโตมาด้วยอะไรนมกระป๋องหรืออะไร

บางทีก็ได้เดือนบางทีก็ไม่ถึง

เงินได้มาจากไหนครับที่ไปซื้อนม
ยายส่งมั่งแม่เขาส่งมาให้มั่ง

แล้วก็ซื้อของที่มีที่เด็กอยากกิน

แล้วก็ตอนนั้นยายกับตาทำอาชีพเก็บของเก่า

ก็คือเงินตรงนี้แหละครับที่เลี้ยงดูลูกหลานมา
ดูน้องบอลมาโตก็เงินตัวนี้นะคะ

นานจัดเลยจนกว่ารถชนจนจะไปไม่ได้

เออมันเกิดอะไรขึ้นนะครับวันที่รถชนนะครับตา
แล้วก็ขับไปสงสัยมาไวจัดนะ
ชนตูดก็ไม่รู้เรื่องเลย
แล้วชนไปเห็นบอกว่าตากลิ้งไปสลบข้างทางเลย
ครับกระเด็นล่วงมาอยู่ตีนถนนนะ
ยายเนี่ยสลบคาบนรถอยู่แต่ฟื้นก่อน
จ้ะฟื้นก่อนตาแล้วก็ลงไปช่วยตาให้ฟื้น
แล้วยายประถมพยาบาลไงเห็นบอกรีบเขย่าตัว
ยายก็ไปกดท้องมั่งอะไรมั่งเขย่าตัวให้เขาฟื้น

หน่วยกู้ภัยก็มาเอาไปโรงพยาบาล

ใจเสียครับกลับมาจากโรงเรียนแล้วก็ไม่เห็นตาครับ

แล้วก็บอกว่าตาโดนรถชนอยู่โรงพยาบาลนะครับ
ก็ไปกับยายเลยครับไปให้ดูตาที่โรงพยาบาลนะครับ
ภายในอาทิตย์หนึ่งที่บอกว่าอยู่โรงพยาบาลเนี่ย
เห็นบอกว่าก็ลุกเดินเองไม่ได้เลยเหมือนกัน

แล้วก็ยายก็ต้องเป็นคนดูแลทั้งหมด

ก็จะมีมาช่วยมั่งตอนเย็นอย่างนี้ครับ
พาตาไปเข้าห้องน้ำอาบน้ำบ้างอะไรอย่างนี้ครับ

ตาบอกว่าไม่สามารถไปไหนได้เลย

ช่วงนี้ก็เบาเพราะบอลก็หาเงินตัวเองได้มั่ง
และไอ้หนูเนี่ยกี่ขวบอะก็สิบเอ็ด

ผมก็ช่วยได้แค่ออกไปปักเบ็ดหาปลาอะไรแถวบ้านเนี่ยครับ
มันก็ได้มาแค่พอกินไม่พอขายไงครับ
แล้วเห็นบอกว่าเท่านั้นยังไม่พอนะครับ

ครับก็เวลามีใครมาจ้างอะไรเงี้ยผมก็ไปนะครับ
ฉีดยาข้าวตัดย่าอะไรอย่างนี้ครับ

ก็เอามาให้ยายไงครับไว้ใช้จ่ายในบ้านอย่างนี้ครับ
ให้หมดเลยไหม ก็ให้หมดเลยครับ
แล้วก็ทำมาเรื่อยจนขึ้นม๒

ก็จนมีรุ่นพี่แถวบ้านเขามาชวนว่า
ไปทำอู่ไหมผมก็พอดีไม่มีงานทำ

เอาไว้มาซื้อพวกชุดนักเรียน
พวกกระเป๋าพวกรองเท้าผ้าใบอะไรอย่างนี้ครับ

ทำมาเรื่อยจนกระทั่ง

ตอนแรกลูกหนูตั้งใจว่าจะเรียนถึงไหน?
ตั้งใจว่าจะเรียนแค่ถึงแค่ปวชสามครับ
สาเหตุอะไรที่ทำให้บอลต้องไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วก็หยุดเรียน

ก็เรียนไปได้สักประมาณเทอมเล็กแล้วครับ
แล้วทีนี้เงินคนแก่กับตากับยายมันไม่พอครับ
ผมก็เลยตัดสินใจว่าออกดีกว่าครับ

รู้สึกยังไงบ้างก่อนจะลาออก

เขาก็คืออนาคตของครอบครัวเหมือนกันนะความหวังนะ
แล้วพอหลานมาบอกว่าจะลาออกตอนนั้นน่ะ
ตากับยายรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ว่าว่าอนาคตของตัวเองจะหยุดทำไม
เดี๋ยวเงินคนแก่เนี่ยยายก็ต้องเอาให้จนได้
ให้บอกกับหลานแบบนั้น แต่หลานก็ไม่ยอมเรียน
เขาก็คงไม่มีความสุขกับการเรียนหรอกครับ

มันเหมือนเป็นเงินที่ปู่ย่าตายาย
ต้องเก็บไว้กินตอนแก่จริงนะ
เสียใจไหมฮะที่หลานไม่ได้มีโอกาสไปเรียน

หลานก็เสียอนาคตก็เสียใจยาย
ตอนนี้พอลาออกแล้วหนูทำยังไงต่อลูกกับชีวิต
ออกมาทำงานก่อสร้างหิ้วปูนแบกไม้อะไรอย่างนี้ครับ

ก็ทำ มาได้ประมาณเดือนนึงครับ

แล้วก็พี่ที่อู่เขาก็โทรมาชวนว่า

ผมก็เลยว่ากลับไปทำงานที่อู่กับเขาครับ
เขาบอกว่าต้องติดรถรุ่นพี่ไป

ไปจากบ้านไปกี่กิโลนะ

ก็ออกกันประมาณเจ็ดโมงครับ

เห็นบอกว่าถ้าเวลาที่รุ่นพี่

กับการทำงานนะแต่หนูห่วงอะไรทางบ้าน

อย่างเงี้ยครับเขาหายใจไม่ออกเนี่ย ตาเหรอที่หยุดหายใจเหรอ ตาเคยมีอาการนี้แล้วเหรอครับ มันเป็นยังไง ครับ ค่ะ
ครับ หายใจไม่ออกเหมือนกับ เราเป็นหวัดคัดจมูก
เป็นตอนกลางวันหรือกลางคืน กลางคืนโดยมากจะเป็นกลางคืน
แล้วทำยังไงประถมพยาบาลกันยังไงครับ?
กดท้องมั่งไงมั่งนั่นก็เดี๋ยวก็เบา
แต่ส่วนมากบางทีกลางวันเขาจะปวดพวกเกาพวกอะไรอย่างนี้เขามากกว่าครับ
ปวดจนทนไม่ไหวเขาก็ต้องขี่สำล้อไปหาหมออย่างนี้ครับ
แล้วตัวเองก็ปวดด้วยแล้วก็ต้องพาตัวเองไปเองอย่างนี้เหรอ?
มันปวดตรงจุดไหนอะไรยังไงตา โทษนะครับเนี่ย โอ้โห

รวมกันเหรอ แต่ผมเห็นที่มือ ค่ะ แถบนี้ก็เป็นมือนี่ก็เป็นมือนี่ก็กำไม่ได้ครับเนี่ย

ยุบมั่งมันเบาปวดก็ยุบ แล้วยายก็ต้องไปหายามาให้กินให้เบา
แล้วถ้าไม่เบาก็พากันไปหาหมอ
แล้วคุณหมอเขาว่ายังไงบ้างครับเวลาไปหาเขาวันนั้นน่ะ

แล้ววันนั้นไปโรงพยาบาลที่บอกว่าขับรถไปกันเองห่างจากตัวบ้านเยอะไหมครับ

แล้วบอกว่าสภาพสามล้อที่ไปก็ไม่ดีอีก

บางทีอยู่ดีมันก็ดับไปเองมันก็ไม่ติดอย่างนี้ครับ

ตายายสุขภาพป่วยเป็นโรคอะไรกันบ้าง

ยายก็เป็นเกาเบาหวาน
ความดันไขมันแต่เป็นมากที่สุด
คือเกาแต่มันเป็นเกาธรรมดาอย่างนี้ไม่ปวดรุนแรง
กินยาเก้าที่หมอจ่ายมันก็เบา
ตาเป็นอะไรบ้างครับโรคประจำตัว
มีเบาหวานไขมัน
ความดันโรคเกาต์โรคหัวใจแล้วก็
โรคไต โอ้โห ไตเป็นระดับไหนแล้วครับ

เวลากินยาทีครึ่งแก้วอย่างนี้ครับ ทุกโรคเลยครับ บอลอยู่เฉยไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องหาหมอ

แล้วก็หยูกยาต้องคงต้องเป็นหน้าที่ของหนูแล้วล่ะ

วันนี้หนูห่วงอะไรมากที่สุดลูกสำหรับสองตายายเนี่ย
ก็ห่วงเขาครับกลัวเขาจะเป็นอะไรไปเงี้ยครับ

อยู่กับผมมาตั้งแต่เล็กจนโตครับ

บอลมีอะไรอยากจะบอกกับตาทวดยายทวดไหมลูก
รักอะครับอยู่กับผมไปนานๆนะครับอย่าเพิ่งจากผมไปไหนครับ
มาถึงนหยาดบ้างนั่นก็ร้องไห้ไปกับเขาอีกด้วย

การที่เรียนจบปวชสามนะเป็นความใฝ่ฝันของเขา
เขาตัดสินใจมาบอกตากับยายว่า

เชื่อว่าอนาคตเขาจะดีกว่านี้
หยัดห่วงอะไรมากที่สุดครับในบ้านหลังนี้
ห่วงลุงเหลืองกับป้าน้อยเนี่ยมากที่สุด

เรายังทนไม่ไหวยังร้องไห้เนี่ย

จะทำยังไงเพราะเขามีตากับยาย
เป็นร่มโพร่มไส้ที่เขาอยู่มาแต่เล็กแต่น้อย
นึกถึงตรงนี้แล้วก็สงสารทั้งป้าน้อยทั้งน้องบอลเนี่ย

แล้วนายัดช่วยดูแลครอบครัวนี้อย่างไรบ้างครับ
ก็ดูแลชีวิตประจำวันของแก
เรื่องข้าวเรื่องอาหาร
แวะเวียนไปดูเวลาแกเจ็บแกป่วย
เคยไปเจอแกปวดก็ประคองแกออกมามานั่ง
ทีก็ไปนั่งคุยเป็นเพื่อน
มีอะไรก็แบ่งปันกันไปตามภาษา

ดูกันไปเนอะช่วยกันเนอะนะครับ

บอลลูกมารายการของเรา
ถ้าหนูได้เงินไปต่อชีวิตหนูจะเอาเงินไปทำอะไรครับ

กลับมาได้ปลอดภัยไม่ต้องไปคอยดันรถตามทาง
ผมจะได้ไปทำงานไม่ต้องมาห่วงหน้าห่วงหลังเนี่ยครับ

ขอบคุณนะสำหรับเรื่องราวนะครับ
วันนี้ทางรายการมีภาพถ่ายครอบครัวนะครับ
ที่จะมอบไว้ให้เป็นที่ละลึกนะครับ
ผมเชื่อว่าภาพถ่ายเนี่ย
เป็นภาพแห่งความทรงจำที่ดี

ความสุขของคนในครอบครัวเราอยู่ตรงนี้

คุณผู้ชมครับความรักของตะทวดเหลือง

ไม่ต่างจากความรักของพ่อกับแม่

มาร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องบอล

เพื่อสะสมเงินทุนต่อชีวิตสูงสุด

กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ

เพื่อให้ครอบครัวได้รับทุนต่อชีวิตที่ง่ายขึ้น
มีโอกาสรับเงินทุนต่อชีวิตที่มากขึ้น
ด้วยการตอบคำถามเพียงสี่ข้อกับตัวเลือกที่เหลือเพียงสองตัวเลือก
ถ้าตอบถูกรับเงินทุนต่อชีวิตไปเลย

และไม่ว่าจะตอบถูกกี่ข้อก็ตาม

ยังมีโอกาสได้ลุ้นเงินล้าน
กับกล่องโบนัสลุ้นล้าน

ดี ค่ะ ดีครับ พร้อมจะสู้ไหมครับ

วันนี้ครอบครัวจะส่งใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
วันนี้นะฮะคำถามมีด้วยกันห้าเรื่อง
ในห้าเรื่องนี้นหยัดมั่นใจเรื่องไหนนหยัดตอบเรื่องนั้น
แล้วก็เก็บเรื่องที่เหลือเอาไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัวนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งงานช่าง
เรื่องที่สองวัดท่าหลวง
เรื่องที่สามตะกร่อ
เรื่องที่สี่รถไฟไปพิจิตร
เรื่องที่ห้าวัยพฤษเพชรสุพรรณ

เรื่องวัดท่าหลวงครับ
ทำไมเรื่อง

เคยไปเที่ยวก็เลยเลือกวัดท่าหลวงค่ะ
ล่าสุดนี้ไปมานานหรือยังครับ
เมื่อสองปีที่แล้วตั้งแต่เกิดโควิดก็ไม่ได้จัดเลย

ถ้าไปวัดนี้ก็ต้องไปไหว้หลวงพ่อเพชรแน่

หลวงพ่อเพชรเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับถือว่า
เป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะที่งดงาม
แล้วก็ทรงพุทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่งของประเทศเลยนะครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
หลวงพ่อเพชรเป็นพระพุทธรูปปางอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งปางมารวิชัย
ตัวเลือกที่สองปางสมาธิ
ปางมารวิชัยนะฮะก็คือนั่งขัดสมาธิ
พระหัดซ้ายหงายวางบนพระเผา
พระหัดขวาวางคว่ำลง
ที่พระชานุหรือเข่านั่นเองนะครับ
แล้วก็ปางสมาธิก็คือนั่งสมาธิ
พระหัดทั้งสองวางซ้อนหงายกันบนพระเพรา

ตัวเลือกที่สองปางสมาธิครับ
หยัดนะครับเลือกตอบตัวเลือกที่

ถูกถูกถูกถูกค่ะถูกถูกถูกถูกถูกถูกพ่อช่วยถูกถูก

วัดท่าหลวงเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยสมัยเชียงแสน
หล่อด้วยทองสำริดนะครับมีพุทธลักษณะที่งดงามมาก
เป็นพระพุทธรูปสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของเมืองพิจิตร
พลาดไปหนึ่งข้อนะครับเพราะฉะนั้นครอบครัวน้องบอลจากจังหวัดพิจิตรนะครับ
ตอนนี้ตอบไปแล้วหนึ่งข้อแต่ยังไม่ได้รับทุนสะสมครับ
ตื่นเต้นค่ะก็เลยตอบผิดที่จริง
ถ้าตอบแบบข้อที่หนึ่งตั้งแต่คิดที่แรกก็ถูกไปแล้ว
เสียดายมากค่ะอยากจะย้อนกลับไปใหม่
อะมาน้าหยัดจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปจ๊ะ
เลือกตาเหลืองค่ะ แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับตาเหลือง
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องครับคือเรื่องงานช่าง
เรื่องตะกร่อ รถไฟไปพิจิตร และวัยพฤษเพชรสุพรรณ
ข้อสามค่ะรถไฟไปพิจิตรค่ะ

เอาล่ะขอเชิญตาเหลืองมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ตาเหลือง นั่งรถไฟไปพิจิตรบ่อยไหมครับ

ขึ้นจากวังนาคมาพิจิตรบ่อยครับ

รถไฟเนี่ยนะครับตอนนี้เขาจะมีสถานีกลาง
ก็คือบางซื่อนะครับแล้วก็มาพิจิตรเลย
ในตอนนี้นะฮะจะถามเกี่ยวกับเรื่องสถานีนี่แหละตาจ๋า

คำถามของเรานะครับก็คือ
รถเร็วขบวนหนึ่งหนึ่งหนึ่งระยะทางระหว่างชุมทางบางซื่อไปพิจิตร
ผ่านสถานีใดก่อนกัน
ตัวเลือกที่หนึ่งสถานีทัพกฤษ
ตัวเลือกที่สองสถานีหนองโพ
ตัวเลือกที่สองสถานีหนองโพครับ
ทับทิมอยู่ชุมแสงครับน้องโพอยู่ตาคีครับ วิ่งมาจากกรุงเทพและ
มาถึงตาคีก่อนครับเลยเลือกสถานีหนองโพครับ
ตอบมาแล้วว่าสถานีหนองโพ
และสถานีหนองโพเป็นคำตอบที่

ถูกครับ

ตอบมาถูกนะฮะรถเร็วขบวนหนึ่งหนึ่งหนึ่งระยะทางชุมทางบางซื่อนะครับ
ไปพิจิตรผ่านสถานีหนองโพก่อนนั่นเองนะครับ
สถานีรถไฟหนองโพอยู่ที่ตำบลหนองโพอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
ส่วนสถานีทัพกฤษเนี่ยอยู่ที่ตำบลทัพกฤษใต้นะครับ
อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์

เอาละตอนนี้ครอบครัวน้องบอลนะครับ

ถูกไปหนึ่งข้อเพราะฉะนั้นได้รับทุนสะสมอยู่ที่
ยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

ยายน้อยครับตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องนะครับ

ขอเชิญยายน้อยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ถือว่าเป็นปรมาจารย์แล้วก็เป็นครูเพลง

แล้วก็เป็นขวัญใจของสองตายายด้วยเหรอครับ

พอทราบประวัติบ้างไหมว่าพ่อเขาเป็นคนจังหวัดอะไร

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
วัยพฤษเพชรสุพรรณ มีชื่อตอนเกิดว่าอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งนิพนธ์ไพรวัน
ตัวเลือกที่สอง พานสกุณี

ตัวเลือกที่สองพานสกุณีครับ
ก็ยายก็มันสมองมันมาเองมันปากมันพาไปเอง
ยายเลยตอบข้อนี้ มั่นใจเลยถูกแน่ๆ
ยายตอบมาแล้วนะครับว่าตัวเลือกที่สองพานสกุณี

ถูก ถูก ถูก
ถูกถูกถูก ถูกถูกถูกถูก

เจ๊น้อยตอบถูกเมียผมนี่เก่งจริงๆครับ

วัยพจน์เพชรสุพรรณมีชื่อจริงว่าพานสกุณีนะครับ
ส่วนนิพนธ์ไพรวันนี้เป็นชื่อจริงของ
พี่แอ๋วยอดรักสลักใจนั่นเอง

เพราะฉะนั้นตอนนี้นะฮะตอบไปแล้วสามข้อนะครับ
แต่ถูกสองข้อได้รับทุนสะสมอยู่ที่
หนึ่งหมื่นบาท

เหลือสองเรื่องก็คืองานช่างและตะกรอกงานช่างค่ะ
งานช่างขอเชิญน้องบอลมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

อู่ซ่อมรถมากี่ปีแล้วลูก

หนูมีหน้าที่อะไรในอู่ซ่อมรถ
ทำช่วงล่างเนี่ยครับทำยางเนี่ยครับ
งานขันน็อตงานอะไรอย่างนี้ล่ะทำไหมลูก น่าจะเป็นงานที่ถนัดไหมลูก ทำครับ

มันก็เกี่ยวกับงานน็อตนี่แหละวันนี้พร้อมไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

แล้วก็จะมีอุปกรณ์การไขคือรังเครื่องมือการไขนะฮะ

พอครบกำหนดแล้วเนี่ยก็ไปตีละครั้งเพื่อหยุดเวลาเ พราะเดี๋ยวมันจะมีเวลาเข้ามาเกี่ยว ครับ
โจทย์สำหรับข้อนี้คือไขน็อตจำนวนห้าตัวภายในเวลาสามนาที ขันน็อตห้าตัวมันก็ไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายครับ

ทันไหมทันไหมเออเห็นเห็นเห็นเห็นใช่
หนึ่งตัว
โอ้ตากับยายเชียร์ใหญ่เลยบอล

เฮ้ยเป๊ะว่ะ เฮ้ยเป๊ะมากเลยอะ สองตัวนะครับ
ตอนนี้ตัวที่สามนะฮะ ได้ไหมลูกได้ได้ได้ได้ได้ได้
เร็วเร็วเร็วเร็ว ไวไวไวไว ไวไว
มึงจะยาวไปไหนวะไอ้ตัวเนี้ยอีกอีกไปอีกเร็วอีก อีก อีกเลยอีกอีกอีกอีกอีกอีกนิดเดียวลูก นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวออกแล้วนิดนึง โอ้ โหเจอ
ตัวยาวเลยอะ สาม เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว ไวไวไวไวไวไวไว อีกสองตัวนะครับคุณผู้ชมครับ
สามนาทีนะฮะ ไปอีกไปอีกไปอีกไปอีก เร็ว เร็วเร็วเร็ว เอาละ
ตัวสุดท้ายนะคุณผู้ชมครับ

ตอนนี้น็อตห้าตัวที่ตกลงตามกติกาว่าทำได้หรือไม่ได้นะครับ

แต่เรามีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องนี่สิครับ

ได้ทำได้ทำได้ ได้ครับ
เพราะว่าใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับสองนาทีสี่สิบเจ็ดวินาทีครับ
ตอนนี้สี่ข้อครบแล้วนะคุณผู้ชมนะ
แต่ว่าทำไปได้สามข้อด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นได้รับเงินทุนสะสมอยู่ที่
ก่อนที่จะไปลุ้นกล่องโบนัสการบอลลูก มันมีเรื่องตะก้อเหลืออยู่อีกเรื่องหนึ่ง ครับ ครับ
ชอบเล่นตะก้อเหรอ หนูมีหน้าตะก้อในดวงใจไหม ครับ

เรามีคำอวยพรดีจากคุณหนึ่งธินกรมาฝากน้องบอลด้วยครับ

พี่หนึ่งธินกรร้อยลีลาเองนะครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณน้องบอลมากๆนะครับ
ที่มีความชื่นชอบในตัวของพี่หนึ่งเองนะครับ
แล้วก็คอยติดตามผลงานของพี่หนึ่งมาโดยตลอด
ที่ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องบอลและครอบครัวนะครับ
แล้วพี่ก็ขอให้น้องบอล จงคิดในสิ่งที่ดี
และทำในสิ่งที่ดี แล้วเราก็จะได้ดีเอง
ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องบอลและครอบครัวอีกครั้งนะครับ
ขอให้น้องบอลเป็นคนดีของพ่อแม่ของครอบครัว
แล้วก็เป็นคนดีของสังคมต่อๆไปนะครับ
สู้ๆนะครับพี่เป็นกำลังใจให้ครับ ขอบคุณกำลังใจดีๆจากคุณหนึ่งธินกรด้วยนะครับ ดีใจมากครับไม่นึกว่าพี่หนึ่งธินกรจะส่งคลิปมาให้ครับ ขอบคุณพี่หนึ่งที่เป็นกำลังใจให้ผมครับผมจะไม่ท้อครับและผมจะติดตามพี่หนึ่งต่อไปครับขอบคุณครับ นี่เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆจากทางรายการเหมือนกัน พอรู้ว่าน้องบอลรักแล้วก็ชื่นชอบชื่นชมพี่เขาก็เลยนะครับ ครับ
ขอกำลังใจจากพี่เขานะลูกนะ เอาละครับคุณผู้ชมครับยังไม่หมดสิ่งดีๆนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหม ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้านะฮะมาลุ้นกันเลยครับว่า
ครอบครัวน้องบอลจากจังหวัดพิจิตรนะครับ
จะได้ทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
กลับไปบ้านได้หรือไม่กับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะมาช่วยกันลุ้นว่า

จะสามารถพิชิตเงินทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่นะครับ
กติกากล่องโบนัสลุ้นล้าน
ทางรายการมีกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งหมดสี่กล่อง
แต่ละด้านมีเงินรางวัลจำนวน หนึ่งพัน บาท สองพัน บาท สามพัน บาท
และเกมต่อชีวิตซึ่งมีมูลค่าถึง ห้าพัน บาท
ครอบครัวหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งสี่กล่อง
แต่ละกล่องหยุดที่ด้านใดครอบครัวจะได้รับเงินรางวัลตามจำนวนที่หมุนได้
โดยตอบถูกหนึ่งข้อรับโบนัสจำนวนหนึ่งกล่อง
ตอบถูกสองข้อรับโบนัสจำนวนสองกล่อง
ตอบถูกสามข้อรับโบนัสจำนวนสามกล่อง
ตอบถูกสี่ข้อรับโบนัสไปเลยทั้งสี่กล่อง
และที่สำคัญหากหมุนได้เกมต่อชีวิตทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสไปเลยหนึ่งล้านบาท
บอกเลยนะบอลว่าวันนี้อาศัยโชคและดวงสุด

จะส่งใครมาเป็นตัวแทนของครอบครัว
เพื่อมาหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านครับ

เพราะฉะนั้นก็จะได้กล่องโบนัสสามกล่องด้วยกันที่ต้องได้แน่
แต่ถ้าจะโชคดีมากคือบอลหมุนให้ได้แบบนี้
ให้หยุดได้ที่เกมต่อชีวิตทั้งหมดวันนี้หนึ่งล้านบาท

เพราะฉะนั้นลุ้นและเชียร์ไปพร้อมกันนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอให้โชคดีนะครับ

สรุปกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับ
กล่องหมายเลขหนึ่ง สามพันบาท
กล่องหมายเลขสอง หนึ่งพันบาท

และกล่องหมายเลขสี่ก็คือ สองพัน บาทนะครับ
วันนี้ครอบครัวน้องบอลนะครับได้โบนัสสามกล่องด้วยกัน
ได้รับโบนัสต่อชีวิตนะครับ เจ็ดพัน บาท
และเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
รวมทุนต่อชีวิตทั้งสิ้น สองหมื่นสองพัน บาท
หนูจะนำเงินไปต่อชีวิตอะไรได้ก่อนเลยลูก
ก็เอาไปซ่อมสำล้อก่อนเลยนะครับ
ซ่อมให้มันใช้งานได้ดีครับ

อย่าเพิ่งหมดหวังและหมดกำลังใจนะครับ
คุณผู้ชมครับความรักทำให้เรามีพลัง
ที่จะต่อสู้เพื่อคนที่เรารัก
ผมขออนุญาตฝากครอบครัวของน้องบอลไว้
ให้กับแฟนรายการช่วยกันดูแลอีกสักหนึ่งครอบครัวนะครับ
อนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านล่างนี้
ถ้าเผื่อว่าท่านหนึ่งท่านใดที่พร้อมช่วยเลยครับ
เพราะว่าเขาลำบากจริงและขอบพระคุณล่วงหน้าครับ

ขอให้กลับไปแล้วมีแต่สิ่งดีที่เป็นมงคลเข้ามาให้ครอบครัวนะครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงและรวมทั้งให้คุณพระคุ้มครองด้วยครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อและกล่องโบนัส
ลุ้นล้านที่มีมูลค่าสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ผมเอเชยามิชัยลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สูญเสียมือทั้งสองข้างมันเกิดจากอะไรครับ
โดนเครื่องรีดรีดน้ำหนังเขาก็ถลกหนังออกไป

แล้วก็รถมันวิ่งมาเฉียวทำให้กระดูกขาเนี่ยมันเละ

คนหนึ่งขาขาด คนหนึ่งมือขาด

ฉันก็คอยเป็นมือให้พี่จัด

หนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้าน